เปลี่ยนแปลงประเทศไทย เปลี่ยนแปลงหนองคาย
ในส่วนของข้าวหอมมะลิ เราประกันรายได้ไว้ที่ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน
บาทต่อเกวียนนะครับข้าวเจ้า หนึ่งหมื่น บาท
ข้าวเหนียว เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับยางพาราจะมีการประกันรายได้ด้วยเที่ยวนี้เนี่ย
ประกันรายได้ไว้ที่ราคา หกสิบ บาทนะครับ ปาล์มเช่นเดียวกัน สี่ บาท
มันสำปะหลัง สอง บาท ข้าวโพดประกันรายได้ที่ เจ็ด บาท
หวังว่าผมพูดไม่ผิดนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในส่วนของ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ซึ่งเป็นโครงการที่เราริเริ่มมาเนี่ยเราจะปรับให้เป็น หนึ่งพัน บาท
ตั้งแต่อายุ หกสิบ ขึ้นไปทุกคนนะครับ ส่วนของเบี้ยอสมก็เป็นอีกหนึ่งโครงการ
ที่ประชาธิปัตย์เป็นผู้ริเริ่มเนี่ยก็จะปรับเบี้ยเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท
แต่จะมีภารกิจให้เพิ่มด้วยก็คือต้องดูแลผู้สูงอายุ
แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนของตนเองเป็นภาระเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ทางด้านการศึกษาแล้วก็สำหรับเด็กๆนะครับก็จะมี เบี้ยที่เราเรียกว่า
เกิดปั๊บรับสิทธิ์เงินแสนนะครับก็คือเบี้ยที่ดูแลเด็กแรกเกิด
จนถึงอายุ แปด ขวบก็คือช่วงปฐมวัยเดือนละ หนึ่งพัน บาท
เป็นค่านมค่าอาหารนะครับแล้วก็จะมีกองทุนที่จะมีไว้
เพื่อเพิ่มมาตรฐาน สถานดูแลเด็กเล็กนะครับ
มีอัตรา ห้าพัน บาทต่อต่อเด็กต่อหัว
เพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานการดูแลเด็กในช่วงปฐมวัย
นอกจากนั้นก็จะมีงบประมาณสำหรับให้เด็กทุกคน
มีอาหารกลางวันรับประทานได้ฟรี
ที่โรงเรียนจนถึง มัธยมปลาย
ทั้งหมดนี้ก็คือ ตัวชุดตัวเลขนะครับที่อยากที่จะนำเสนอโดยสังเขปครับ
ของประชาธิปัตย์ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะคะเพราะว่าในแต่ละช่วงก่อนเข้ารายการ สดในวันนี้เนี่ยนะคะจะย้อนให้ดูวันศุกร์ค่ะคือที่มาที่ไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องนโยบายทางด้านเศรษฐกิจเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มาเติมของเมื่อวันศุกร์เพราะว่าเมื่อวันศุกร์มีอยู่ท่านหนึ่งจริงๆแล้วคงจะแย่งตัวกันตอนนี้เยอะนะคะ
โดยเฉพาะเวลาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ
ว่าอยากจะฟังคนนี้พูดเอาคนนี้ใส่ในเวทีหน่อยสิ

เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราไปที่ขอนแก่นใช่ไหมคะ

เป็นฉบับย่อของคุณกรจติกาวนิษฐ์ของประชาธิปัตย์นะคะ
และวันนี้เดี๋ยวจะค่อยมาทีละท่านของเมื่อวันศุกร์
เพื่อเปรียบเทียบบางส่วนกันกับแขกรับเชิญวันนี้ในรายการนะคะ
จากพรรคเศรษฐกิจใหม่คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
เจ้านายเก่าของทีวีทุกช่อง

กล้าถามอะไรทั้งสิ้นเหมือนมานั่งถามเจ้านาย
ทุกช่องก็ไม่เหมือนไม่ค่อยกล้าถามคุณมิ่งขวัญนะคะ
ไม่ครับผมใจดีอยู่แล้ว
แต่ไม่ทำผมอาจจะโวยวาย
พลวดพลาดขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วคนก็อยากจะฟัง
จริงถ้าเราจำบทบาทคุณมิ่งขวัญได้ตอนสมัยที่อยู่พักเดิม
ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็จะเป็นคนที่ช่วยพูดให้ฟังว่าเศรษฐกิจจะทำอะไรยังไงบ้าง
เอามานะวันนี้เสื้อใหม่แล้วเศรษฐกิจใหม่นะคะ
เอาอะไรที่คิดว่าเด็ดสุด ที่นอกเหนือจากที่พักอื่นเขาขายมาแล้วคะ
ง่ายนะครับ ทุกคนบอกว่าแจก แถมให้ถูกไหม
แต่คราวนี้มันยังไม่มีใครพูดเรื่องหาเงิน
เราพูดมาตลอดว่าหาเงิน เบื้องต้นต้องหาเงินเข้าประเทศ
ถามว่าทำอะไรฮะเราบอกแล้วเราพูดเร็วๆนะครับ
หนึ่งการท่องเที่ยวฮะ เราตั้งเป้า สามสิบห้า ล้านคนนะมา สามสิบแปด ล้านคนปีที่แล้วฮะ
เราบอกเราจะได้เงินสองล้านล้านแต่ปรากฏเงินมันไม่เข้า
เอาเงินกลับประเทศหมด เที่ยวนี้เราบอกเลยนะ
ล้านล้านเราขอทวงคืนนะ อันนี้คือข้อแรกเลยนะฮะ
ไม่งั้นมันเหมือนคนไทยถูกหลอกจริงนะ
ความหมายคืออะไรคะ ความหมายก็คือตั้งเป้าว่า สามสิบห้า

จะได้เงินรายได้สองล้านล้านบาท
แต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวมาจริงๆ สามสิบแปด ล้านคน ค่ะ
แต่ปรากฏนะเงินมันมันเหมือนจะเข้าแต่ว่า

ขึ้นเครื่องบินรถบัสพัฒนาคารโรงแรมเป็นเขาหมด
แล้วช้อปปิ้งก็อ่านบาร์โค้ดเอาเงินกลับประเทศไง
คราวนี้เราก็บอกว่าวิธีแก้ผมขอเอาเงินเบื้องต้นก่อน
ล้านล้านเอาคืนเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ผมก็จะใช้แอปพลิเคชันเนี่ยเป็นอาชีพสงวนคนไทย
เพราะว่าทุกวันนี้เรามีเป็นช่างตัดผม
ทำนาเป็นอะไรอย่างนี้หมดใช่ไหมฮะ
เป็นช่างเสริมสวยเป็นอะไรทอผ้าใหม่

แต่เราไม่ได้ใจร้ายนะเราดีกับเขาเราแฟร์นะ
เราไปทำประเทศอย่างนี้ทำกับประเทศเขาเราก็ทำไม่ได้ฮะ
เขาก็ไม่ควรจะมาทำกับเราได้ เพราะฉะนั้น
ถ้าคุณมาเที่ยวประเทศของผม คุณก็ต้องเอาเงินมาใช้มาจ่ายประเทศของผม
เพราะฉะนั้นผมฝากไปถึงเด็กหนุ่มเด็กสาวทั้งประเทศนะฮะ
หรือคนรุ่นใหม่ที่เก่งคอมพิวเตอร์ ค่ะ
กฎหมายต้นที่จะออกเลยก็คือต้องเป็นอาชีพสงวนคนไทย
ใช้คำว่าเท่านั้นไหมคะ เท่านั้น เท่านั้น เท่านั้นฮะ
แล้วเราจะสื่อสารกับคนนอกประเทศยังไง ไม่เดี๋ยวนะฮะ
อันนี้มันเป็นถนนสากลของโลกเข้าไปอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่ว่าที่แอปพลิเคชันเนี่ยเอาพูดง่ายช้อปปิ้งฮะสั่งอาหารฮะ
จองโรงแรมตอนนี้มันเป็นของฝรั่งต่างด้าวเป็นของต่างชาติหมด อ๋อ
คือหมายความว่าถ้าจะเข้าประเทศเรากรุณาใช้ของที่ประเทศเราและคนไทยออกแบบไว้ให้
เนี่ยคราวนี้เรามีตลาดอย่างนี้ซึ่งคนมองไม่เห็นนะฮะ
ประเทศไทยเราหกสิบกว่าล้านคนถูกไหมฮะ
แต่ว่าอาเซียนเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้ว

หกร้อยห้าสิบ ล้านฮะเพราะฉะนั้นตลาดเราใหญ่มากฮะ
แต่เรามองเราผิวเผินไงด้วยเราไม่ไม่สงวนอาชีพนี้ไว้ให้คนไทยไงฮะ
แล้วก็ปล่อยปะละเลยฮะ

แล้วเราจะไปห้ามต่างชาติที่จะทำแอปพลิเคชัน

คนไทยเนี่ยทุกวันนี้ง่ายไง
เราก็กดโดยที่เราไม่รู้ว่าเงินมันออก
คุณจอมขวัญอยากฟังไหมว่าตัวเลขเงินออกไปเท่าไหร่ฮะ
ปีหนึ่งเนี่ยซื้อผ่านแอปเนี่ย
ล้านบวกบวกฮะสองครั้งฮะ
ล้านมากกว่างบประมาณแผ่นดินอีก
แล้วคุณไม่สงวนเงินตราของคุณเหรอ
อันนี้คือหารายได้เข้าประเทศ
ซึ่งแอปพลิเคชันนะเราพูดตรงนะ
เด็กหนุ่มเด็กสาวคนไทยคนสมัยใหม่ทำเป็นหมดแหละ

แต่มันความหมายก็คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
การค้าออนไลน์ทั้งหมดคนไทยเราต้องส่งเสริม
เดี๋ยวถ้าเมื่อสักครู่นี้ที่คุณมิ่งขวัญบอก
คือพูดลากมาจากนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ

เดี๋ยวตกลงนักท่องเที่ยวกับแอปพลิเคชัน
การขายของออนไลน์นี่คือเรื่องเดียวกันไหมคะยังไงเอ่ย
ผมอธิบายให้ฟังนะเบื้องต้นเลยเนี่ยนักท่องเที่ยวถูกไหมฮะสมมุติปีนี้ สามสิบ กว่าล้านคน
จะมาเมืองไทย มาเมืองไทยปีที่แล้วมา สามสิบแปด แต่ปรากฏว่าเงินเนี่ย มันเข้ามาจริงแต่มันไม่เข้าเป็นอย่างนั้น
เราบอกเราได้รายได้สองล้านล้านแต่ปรากฏว่าเขาอ่านบาร์โค้ดกลับไปหมดเงินมันกลับเด้งกลับไปประเทศเขาไง
เพราะฉะนั้นเรากำลังบอกว่าคุณมาเนี่ยคุณก็ดูขอใช้แอปพลิเคชันเรา

อย่างแอปพลิเคชันจองโรงแรม
แล้วแต่เลยได้ทุกแอป ได้ทุกแอป
คราวนี้คนหนุ่มคนสาวเราเนี่ยมันไม่มี
อาชีพสงวนเนี่ยตอนนี้เราเพิ่งมีนะปี หกสิบ เพิ่งแก้ไปครั้งหนึ่ง
มัคคุเทศก์ แต่มัคคุเทศก์ก็อีกอะปล่อยปละละเลย
เพราะฉะนั้นเอาสมมุติเราไม่คิดมากเราจะเรียงทีละประเด็นนะ
ล้านล้านเนี่ย เดี๋ยวเอาเงินเข้าประเทศให้เป็นล่ำเป็นสาร นะฮะ
การค้าออนไลน์เนี่ยให้คนไทยได้มีโอกาสแข่งขัน

โทษนะครับเราไปบางประเทศนี่เราต้องใช้ระบบเขาหมดนะฮะเขาตัดชึบเลย
แต่เราเนี่ยเราไม่เป็นไรครับแต่เราขอทำให้เป็นอาชีพสงวนคนไทย
แล้วโทษอีกอันหนึ่งนอมินีต่างๆผมขอเป็นคนไทย

ว่าผมทำได้เอางี้ให้ผมเป็นก่อนมาแล้วคือด้วยเวลาจริง
เดี๋ยวเรื่องนอมินีนี่หมายถึงเฉพาะเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวเหรอคะหรือทุกเรื่อง
ธุรกิจหลายเรื่องฮะนอมิ นีธุรกิจโรงแรมฮะนะ ธุรกิจการท่องเที่ยวฮะค่ะ อืม

โหเดี๋ยวข้อสามนี่รุนแรงมากขอขอคำอธิบายค่ะคุณมิ่งขวัญค่ะ
เรื่องธุรกิจที่มันมีตัวแทนมีนอมินีใช้ชื่อคนไทยทำธุรกิจแทน
แต่เงินเข้ากระเป๋าต่างชาติกลับบ้านเขาเนี่ยไปแก้ยังไงได้คะ
แก้ได้แก้ได้ แก้ได้เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า

ผมเตรียมเรื่องมาเปิดรายการถามตรงกับจอมขวัญ

ซึ่งเชื่อมกับเรื่องของการทำแอปพลิเคชันที่จะเป็นอาชีพสงวนคนไทยอ่า การค้าออนไลน์

เรื่องที่สามคือเรื่องของรื้อระบบนอมินี

ต่างๆนะ ประเทศไทยเป็นประเทศสินค้าเกษตรถูกไหมครับ

ทุเรียนมังคุดทุกอย่าง
อันนี้คนไทยเอาเป็นว่าผมไม่ได้บ้าชาตินิยมแบบไม่ลืมหูลืมตานะ
แต่ประเทศนี้แผ่นดินนี้เป็นของคนไทย
คนไทยต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ฮะต้องช่วยกันดูแล

ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเป็นแล้วทำให้ดูฮะ
บอกให้เห็นนิดนึงว่าอยากจะทำยังไงคะ
จะได้ประเมินได้ว่าทำง่ายทำยากทำได้จริงไหม

มติคณะรัฐมนตรีออกเป็นกฎหมายจบ

เดี๋ยวนะผมจะดูหัวข้อที่ผมจะเตรียม
ผมเตรียมเรื่องใหม่ๆมาเปิดนี้เยอะนะฮะ
เรื่องการค้าออนไลน์นี้เข้าใจใช่ไหมฮะเข้าใจเนาะ

เปิดหัวข้อก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยวนกลับมาได้ค่ะ
เรื่องการที่จะดึงนักท่องเที่ยว

อย่างสมมุติว่าอย่างฝรั่งเศสเนี่ยที่ดินเขาประมาณห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตร
ประชากร หกสิบ กว่าล้านพอๆกับไทยเลย
รายได้จากท่องเที่ยวเขามหาศาล
และรายได้อันดับหนึ่งและอันดับต้นก็เป็นการท่องเที่ยวเหมือนกัน
ประเทศไทยก็รายได้จากการท่องเที่ยวนะแต่เชื่อไหมว่าเมื่อหารจำนวนประชากรต่อคนเนี่ย
ของไทยจริงเนี่ยได้สองแสนกว่าล้านได้สองแสนกว่าบาทต่อหนึ่งคน
แต่ปรากฏว่าที่โน่นเขามีรายได้ ล้านกว่าบาทต่อคนต่อปี
ต่อหัว ต่อปี รายได้ ของฝรั่งเศสนะล้านกว่าบาทล้านสองของไทยสองแสนกว่า
มันอยู่ที่การบริหารจัดการที่ดินห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตรเหมือนกัน
คนหกสิบกว่าล้านเหมือนกันคุณจะบริหารจัดการประเทศนี้ยังไง
อันนี้ผมจึงบอกโทษนะอย่าหาผมมาโฆษณาพักเลยนะ
ผมจึงต้องบอกมันต้องคิดบริหารด้วยระบบเศรษฐกิจใหม่
มันต้องคิดแบบเดิมไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดนะอันนี้ต้องพูดตรง ค่ะ
วันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่มันดูเหมือนพูดนุ่มแต่แรงหมดนะครับ
ทั้งประเทศไทยเนี่ยทำมาค้าขายกันอยู่ทั้งปีเนี่ยสิบห้าล้านล้าน
งบประมาณแผ่นดิน สาม ล้านล้าน เอกชนค้าขาย สิบสอง ล้านล้าน ทั้งหมด สิบห้า ล้านล้านนะ
ก็เราก็เข้าใจมีเศรษฐีมีเจ้าสัว
วันนี้ก็เพิ่งประกาศผลสารพัดคนจะได้เงินเยอะแยะถูกไหม
แต่ปรากฏว่าไม่สังเกตดีเลยว่า
คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มีตังค์นะฮะ

คราวนี้วิธีการถามถามว่าทำไง
ผมเป็นคนไม่ชอบทะเลาะกับคนนะแต่ผมจะมีเหตุผล
ล้านล้าน เท่าแก่เจ้าสัวเศรษฐีคุณอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมทำมาอีกสิบห้าล้านล้านผมขอสร้างเศรษฐีใหม่
ผมให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่ให้โอกาสกับคนใหม่ๆที่เขายังไม่มีโอกาส

ถามว่าทำได้ยังไงก็นี่ไงท่องเที่ยวนี่ไง
ถูกไหมถ้าเงินไหลเข้ามาจริงๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยสองล้านล้าน
ผมบอกเลยนะการประกาศเป็นประเทศปลอดภาษี

พอปลอดภาษีตู้มเนี่ยผมท้าเลยนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าห้าสิบล้านขึ้น
ล้านขึ้นสมมุติไม่ต้องคิดเยอะนะ
ล้านล้านเอามาเต็มแล้วได้อีกสองล้านล้านเป็นสี่ล้านล้าน
คุณจอมขวัญว่าประเทศนี้รายได้โตขึ้นไหมฮะ
โตขึ้นฮะแต่โตขึ้นตรงนี้มันต้องบอกนะ
เศรษฐีเก่าอยู่ตรงสิบห้าล้านล้านเดิมฮะ
คนที่จะเกิดขึ้นใหม่เอาแม้กระทั่งคุณจอมขวัญเอง
หรือคนรุ่นใหม่ๆที่ดูโทรทัศน์อยู่เนี่ย
เขาก็จะมีโอกาสนะครับเขาจะได้เติบโตได้สร้างฐานะเขา
ตรงนี้ผมถึงพูดกระโดดเร็วว่าการค้าออนไลน์

สายการบินธุรกิจการบินมันเกี่ยวหมดอะ
ผมสมมุติผมพูดเรื่องท่องเที่ยวให้เห็นต่ออีกนิดหนึ่งนะ
เรามีสนามบินอยู่ สามสิบ กว่าสนามบิน
เป็นสนามบินนานาชาติอยู่ สิบเอ็ด สนามบินฮะ
รู้ไหมครับว่ามันต้องใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาทั้ง สามสิบแปด สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ล้านคน
ถามว่าเขาจะไปใช้สนามบินรู้ที่รู้ไหมที่ไหน สุวรรณภูมิดอนเมืองแล้วก็อู่ตะเภา
โน่นฮะไปเชียงใหม่ฮะไปเชียงรายฮะไปภูเก็ตฮะ ไปหาดใหญ่ฮะ
ไปได้ตั้งหลายที่เพราะฉะนั้นมันไปขอนแก่นไปอุดร
มันก็จะเกิดการท่องเที่ยวกระจายทั้งหมด
อันนี้เงินเนี่ยจะไหลซ่านไปทั่วแผ่นดิน
แทนที่เขาจะมากรุงเทพอย่างเดียวเขาเออถ้าอย่างนั้นก็ไปอยู่ภูเก็ต
นอนภูเก็ตสามวันเอาไปเที่ยวภาคใต้ไปเที่ยวกระบีเที่ยวอะไร
แล้วค่อยเข้ากรุงเทพอย่างนี้ก็ได้
อันนี้จะทำให้ธุรกิจการบินบูมขึ้นแบบมหาศาลฮะ
สนามบินก็ถูกใช้ผมย้ำอีกทีนะ
สนามบินนานาชาติในประเทศไทยมี สิบเอ็ด สนามบินต้องใช้ให้คุ้มฮะ
ถ้าจอดกลางวัน ชั่วโมงเร่งด่วน prime time
เหมือนเราออกโทรทัศน์เนี่ยชั่วโมงแรกอันนี้เป็น prime time ถูกไหม
ค่านาทีก็จะแพงค่าจอดก็แพง
แต่ถ้าเป็นแบบมาตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ยค่าลงก็ถูก
แต่มันใช้สนามบิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงรายได้ก็จะเข้าประเทศตลอด
อันนี้เห็นภาพนะฮะ อันนี้เรื่องท่องเที่ยว
แล้วด้วยความเป็นเมืองปลอดภาษีอันนี้พูดสี่นิ้วฮะ
ประเทศไทยจะเป็นประเทศปลอดภาษีที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลก
แต่คราวนี้ก็จะมีปัญหาคำถามขึ้นมาอีกผม
ผมต้องเลสประเด็นนี้ขึ้นมานะต้องยกประเด็น
ก็แบรนด์ดังก็ปล่อยคนมันมาช้อปปิ้งไปนักท่องเที่ยวช้อปปิ้ง
แต่เสื้อแบรนด์สมมุติเอาสมมุติตัวนี้นะ ถ้าเป็นแบรนด์ตัวหมื่นกว่าบาทนะ
แล้วเราซื้อที่ประตูน้ำซื้ออนุสาวรีย์ตัวละเจ็ดสิบบาทร้อยบาท
ฝรั่งเขาใช้เงินหรือนักท่องเที่ยวใช้เงินก็จะเอ้ย ทำไมมันต่างกันมาสิบกว่าเท่า
ไม่ใช่ต่างสิบกว่าเท่านะเป็นร้อยเท่า

เรียนขอย้อนกลับไปถามได้ไหมคะ
ได้ครับ ถามดีๆนะครับ

คือเพราะยังฟังแล้วนึกภาพไม่ออก
คือคนพอมันไม่ได้เคยทำธุรกิจ

แต่ว่าอยากจะมีส่วนได้นโยบายที่คุณมิ่งขวัญคิดเนี่ยนะคะ
พอคุณมิ่งขวัญนั่งบริหารประเทศปุ๊บ
สมมุติได้ ดิฉันจะได้อะไรคะ?

ทันทีเลยนะฮะ ผมผมไม่ได้พูดให้เป็นเล่นนะฮะเงินจะไหลเข้าทุกทิศทุกทาง ค่ะ
ฮะ ค่ะ ก็ท่องเที่ยวไง ท่องเที่ยวเงินก็ต้องไหลเข้าถูกไหมฮะแต่ทุกทีเนี่ยเงิน
มันไม่ไหลเข้าไปที่ชาวบ้าน ค่ะอันนี้ฉันเป็นชาวบ้านเนี่ยดิฉันต้องทำยังไงคะ
ต้องเปิด เปิดเปิดรับยังไงบ้างคะ ไม่ทำอะไร
เปิดรับเช่นสมมุตินะสมมุติคุณเปิดร้านฮะ
ก็มากินของคุณมาซื้อของคุณช้อปปิ้งเอาของคุณเนี่ยของจอมขวัญเนี่ย
ถูกไหมฮะ แต่ทุกทีเขาไม่เขามีช้อปปิ้งต้องไปร้านนี้ไปอ่านบาร์โค้ดเอาเงินกลับ

คือหมายความว่าคุณมิ่งขวัญกำลังจะบอกว่า
คือนักท่องเที่ยวมาบ้านเราก็จริงแต่ของที่เขาซื้อไม่ใช่ของคนไทย
อย่างนี้ป่ะคะแปลถูกไหมคะแปลถูกไหมคะ
ถูกส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ถึงเจ้าของคนไทยเขาก็อ่านเขาก็ไปเก็บเงินประเทศเขา
อันนี้หมายถึงรูดบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้หรอคะ

เดี๋ยวนี้เขาอ่านตื๊ดเดียวเนี่ยเขาไปเก็บเงินเมืองนอกแล้ว

ทีนี้อย่างที่ฉันเป็นประชาชนคนไทย

ซึ่งดิฉันจดไว้ประมาณ ห้าหก หัวข้อเนี่ยนะคะครับ
แล้วที่ฉันเป็นแม่ค้าขายของ

เพื่อให้ได้นโยบายนี้ด้วยวิธีไหนคะ
ต้องมีแอปพลิเคชันตัวเองสินค้าตัวเอง

เราก็ต้องเปิดออนไลน์เขาต้องมีแอปพลิเคชันถูกไหมครับ ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนมันอยู่ที่ไหน บางคนไม่เดินห้างนะ
เขาเปิดเปิดเปิดเปิดเปิดกดซื้อ เปิดเปิด เปิดกดซื้อถูกไหมฮะ ใช่ ใช่
พลิเคชันนั้นต้องเป็นของคนไทยไง
วันนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันของต่างด้าว อ่า
คือจอมขวัญเนี่ยไม่ต้องออกแบบแอปพลิเคชันเองนะ
แต่จะมีคนไทยซึ่งออกแบบแอปพลิเคชันให้คนไทยใช้
แล้วให้ชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวซื้อของผ่านแอปนี้
จอมขวัญเนี่ยเอาไปขายในแอปนี้ซึ่งคนไทยออกแบบ
แล้วไงต่อ ก็หนูก็รวยไง
แค่นี้ เรื่องมันไม่มี อะไร เดี๋ยว แต่เห็น แต่เห็นมันมีเรื่องภาษีสินค้าออนไลน์อะไร
แม่คงแม่ค้าเนี่ยเหนื่อยมากตอนนี้
ก็เหนื่อยสิถามเรานะเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ควรไปยุ่งกับเขาก็ไปยุ่งนะฮะ
แต่ว่าคือทรงมันมาทางนี้ไงคะคือต้องการเอาทุกคนเข้าสู่ระบบ
ทันสมัยมากส่งเดี๋ยวนี้พูดเป็นวัยรุ่นเลยนะ
คือพอมันมาทางนี้คือลักษณะการเก็บภาษีมันมาใช่ไหมคะ
แล้วถ้าคุณมิ่งขวัญจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องส่งเสริม เอาตรงนะ
แต่แต่ภาษีต้องไม่เลิกเก็บถูกป่ะคะ?

วันนี้เนี่ยเอาผมเอาของจริงเลยก็แล้วกัน
คนไปกดซื้อของแอปซื้อคอมเนี่ยคอมพิวเตอร์
ปรากฏปึ๊ดเงินไปแล้ว สามหมื่น
ของไม่ได้เสียภาษีเอามาถึงได้ไง
ในอีกวันรุ่งขึ้นของต่างชาติด้วย

ผมผมพูดด้วยความเข้าใจเห็นใจนะ
เงินมันถึงไหลออกที่ผมพูดว่า
ล้านล้านบวกบวกสองครั้งไม่ได้ผมพูดเองนะ
มันมีตัวเลขเป็นทางการมีสถาบันออกฮะ

คุณมิ่งขวัญกำลังจะบอกว่าไม่เก็บสินค้า
ไม่เก็บการค้าขายผ่านออนไลน์หรือยังไงคะ

เอาเป็นว่าทำยังไงก็ได้ที่ให้คนไทยได้รวย

คือมิได้ดูแคลนแต่หมายถึงว่า
คือในเมื่อตอนนี้เขายังเก็บภาษีเลย ผมพูดใหม่ดีกว่า

เอาไปเดี๋ยวเรื่องน้ำมันมาผมจะบอกว่าได้เงินมาจากไหน
คนยังป่านนี้ยังงงคิดไม่ออกเลย

ผมกำลังพูดถึงเรื่องหาเงินเข้าประเทศก่อน
ดีไหม หาเงินเข้าประเทศ อ่าหาเงินเข้าประเทศ
ผมขออนุญาตนะครับผมจะยกตัวอย่างอะไรเรื่องแผ่นหนึ่งที่ตอนนี้
คนกำลังพูดกันเยอะมากนะขอโทษแผ่นเนี้ย
คุณจอมขวัญลองตั้งใจฟังอันนี้สำคัญนะ
น้ำมันที่เติมเนี่ยแก๊สโซฮอล อี สิบ อี ยี่สิบ กับดีเซล
ถูกไหมฮะ ถามว่าน้ำมันเราแพงไหมแพงเนี่ยลิตรหนึ่งยี่สิบกว่าบาทเนี่ย
ราคามีล่าสุดเนี่ยอยู่แถวเนี้ย ลิตรหนึ่งยี่สิบกว่าบาท
คราวนี้ผมบ้าหรือเปล่าที่ผมอยู่เฉยๆผมลุกขึ้นมาประกาศว่า
นี่ไง ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบแปด นี่ราคาวันนี้นะ ค่ะ
ผมบอกว่าผมลดลงมา ห้า บาทนะมันก็เหลือประมาณสัก ยี่สิบสอง ถูกไหมอี
ถามว่าผมลดตรงนี้ไปเกี่ยวอะไรกับสินค้าเกษตร
เมื่อกี้ผมดูคุณกรณ์พูดอยู่เนี่ยผมจะอธิบายเร็วๆนะฮะ
เพราะไม่งั้นไม่จำกัน เมื่อแต่ก่อนเนี่ยอยู่ๆเนี่ยน้ำมันร้อยเปอร์เซ็นต์
ปรากฏผมก็ต้องคนไม่กล้าเติมฮะผมก็ต้องไปเอาประธานบริษัทรถยนต์เนี่ย
เพราะฉะนั้นราคาพวกนี้ก็จะเด้งขึ้นดึงเลยสินค้าเกษตรมันจะถูกแก้ไขในตัวฮะ
แต่เอาดีเซลเอาอะไรเอาปาล์มน้ำมันปาล์มใส่เข้าไปปาล์มก็ตกต่ำ
โทษนะฮะ สมัยผมดูแลปาล์มเจ็ดบาทเจ็ดสิบตังค์วันนี้ปาล์มเหลือสองบาทสองบาทยี่สิบ
ก็ถ้าเกิดเอาปลามาใส่ในนี้ปึ้งเข้ามาเยอะเนี่ยถามว่ามันขึ้นไหมขึ้น
เพราะนี่คือเสน่ห์จูงใจว่านี่มันลดสิบบาทคุณไม่เติมเหรอ
แต่ต้องเราก็ต้องคุยกับบริษัทก่อนผมจะทำนโยบายนี้
ผมคุยกับประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์มาแล้วฮะว่ารถยนต์ในเมืองไทยวันนี้ที่ออกมาขายวิ่งเต็มถนนเนี่ย
อยู่ดีเราลดอย่างนี้ได้หมดเลยเหรอคะสามประเภท
ด้วยสองเหตุผล ชัดเจนนะฮะหนึ่งฮะผมดึงค่าการตลาดออกบางส่วน ต้องใจแข็งฮะ ค่ะ
ต้องไม่ยอมบางคนบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์มากๆเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
แต่อันที่สองดึงสรรพสามิตบางส่วน แต่คราวนี้ บังเอิญคุณผมมาจากอุตสาหกรรมรถยนต์ถูกไหมครับ

เรื่องนี้เรื่องที่ผมถนัดที่สุดในชีวิตละ

วันนี้เราส่งออกไปพม่าลาวเขมรเวียดนาม

ถามว่าเชื่อไหมพอไปถึงชายแดน

ส่งออกไปจากไทยฮะ แล้วถามว่าคนไทยมีความสุขเหรอ
นิดนิดเดียวค่ะเพราะตัวเลขมันหวือหวามาก
และเชื่อว่าหลายคนอยาก อยากให้ทำ
คืออย่างนี้ค่ะเวลาลดทีละห้าบาทสิบบาทห้าบาท
สมมุติเมื่อสักครู่นี้ถ้าฟังจากคุณมิ่งขวัญเนี่ยนะคะ
มันจะเรื่องของการลดก่อน
เรื่องของการลดมันจะไปดึงเอาค่าการตลาดกับค่าภาษีสรรพสามิตร
คือเหมือนกับสรรพสารมิตรได้น้อยลงใช่ไหมคะ
แล้วก็คนขายคือได้ค่าการตลาดน้อยลง
คำถามคือว่ามันก็ไม่ได้มันแยกส่วนกันถูกไหมคะ
มันแยกส่วนกันกับกรณีที่เอาพวกสินค้าเกษตรมาเป็นส่วนผสมของน้ำมัน
อันนี้ภาพหนึ่งแต่ภาพนี้ไปเล่นที่เอกชนแล้วก็ภาษีสรรพสามิต
ผมเติมให้อยากจะถามว่าใครได้อะไรถูกไหม

ทำได้ครับ ผมทำได้ ค่ะ
ต้องถามอย่างเช่นอย่างเช่นต้องถามกระทรวงการคลัง

จะถามอะไรอะเขาสมมติคนนี้เป็นรัฐบาลจะถามใครอะ
เพราะมันรัฐบาลต้องวางนโยบายยุทธศาสตร์ในการบริหารประเทศ

มีครับประเทศเงินจะได้เข้า

ตอนนี้พระเอกกับนางเอกกำลังจะได้กันแล้ว ค่ะ

วันนี้ประเทศไทยนะกลั่นน้ำมันโดยโรงกลั่นน้ำมันในไทยเนี่ย
อยู่ที่วันละ หนึ่ง ล้านบาร์เรล วันละ หนึ่ง ล้านบาร์เรลนะแล้วก็ใช้ในประเทศ
สิงคโปร์กลั่นอยู่ที่ สอง ล้านบาร์เรลต่อหนึ่งวันต่อหนึ่งวัน
เขาสองเราหนึ่งถูกไหม สิงคโปร์จึงกลายเป็นเจ้าแห่งตลาดน้ำมันและคุมราคาทั่วอาเซียน ค่ะค่ะ
แต่เราตัดภาพกลับนะ เราจะเพิ่มเป็นสอง
เรามากกว่าไหมการกลั่นต่อวันกลั่น
แต่คราวนี้ถามว่าเอาละกันมาเยอะๆทำอะไรฮะ
ผมจะเน้นเรื่องสองประโยค
นะหนึ่งการส่งระบบท่อ
ส่งน้ำมันโดยระบบ ท่อ แทนที่เอารถมาวิ่งเนี่ย ค่ะ ค่ะ อืม
และมีคลังน้ำมันชายแดนอยู่เจ็ดแห่ง
คลังน้ำมันนี้อย่างเช่นเอาโทษนะฮะที่แม่สอดฮะเมืองกาญหรืออะไรก็แล้วแต่เชียงรายฮะหรืออุบล
มันจะส่งออกไปขาย ห้า ประเทศดังนี้นะครับ
ส่งไปขายพม่า สองฮะ ส่งไปขายลาวเขมรฮะเวียดนามและจีนยูนนาน ค่ะ
ประเทศเนี่ยมันจึงมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องกันน้ำมันเพิ่มขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กำไรจากตรงนั้นด้วย

เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เก็บสรรพสามิตรได้น้อยลง

เล่นที่ปริมาณไม่ได้เล่นที่ต่อหน่วยใช่ไหมคะ

แล้วก็เรื่องของค่าการแต่ค่าการตลาดเนี่ย
เวลาเราไปบังคับเอกชนเขามันจะเข้ารักษณะที่มันมันไม่มันไม่ควร
คือเชียร์ให้ทำแต่หมายถึงว่าของจริงมันทำลำบาก ป่ะคะ อยากได้ หรือเปล่า
ใช่ใครก็อยากได้ของถูกแต่ทีนี้ไปบอกเอกชนเขาเขาจะเชื่อเหรอคะ
นี่ น้ำมันเนี่ยมันมีตั้งแต่ภาษีหน้าโรงกลั่นภาษีสัมป ทานมิตร ภาษี การค้าอ่า ใช่เห็นลุงลังเต็
มันมีทุกทิกทุกทิกนะแต่คราวนี้ค่าการตลาดผมบอกแล้วถ้าเกิดหนูอยู่ตรงนี้
หนูจะไม่ได้รับฟังอีกหลายเรื่องนี้วันนี้ผมเตรียมตรงนะ
แต่อยากทราบเอาเอาให้จบอยากเอาเรื่องนี้ให้จบนะ
ถ้าถามผมผมจะพูดเร็วนะหนึ่งด้วยราคาอย่างนี้
เราพูดตรงๆ คนไทยได้ความสุขทันทีเขาเราเพิ่มกำลังซื้อให้คนไทยฮะค่ะค่ะ

พอรถมาคุณจะไปกินไก่ย่างส้มตำคุณไปทำได้หมด ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินจะสู่รากยานี่หนึ่งนะคนไทยได้ความสุขนะ

เราจะเพิ่มกำลังการผลิต
เพื่อเราอยากจะเป็นศูนย์กลางน้ำมันของอาเซียน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการผลิตให้มากขึ้น

ถามว่าผลิตเยอะแล้วเราจะไปไหนฮะ
เราจะขยายเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งในประเทศ
นิคมอุตสาหกรรมชายแดนจะเกิดขึ้นเยอะ ค่ะ

อันนี้มาเกี่ยวเวลาเขาไปส่งเสริมการลงทุน

คุณจอมขวัญไม่สังเกตว่าทำไมคนไม่ค่อยเข้า
ค่าแรงเราไปอยู่ตรงสามร้อยฮะ ชาวบ้านอยู่ชาวบ้านอยู่ที่ ที่ลาวนะฮะห้าสิบบาท
อยู่ในเมืองร้อยยี่สิบบาทคราวนี้ค่าแรงเขาถูกปุ๊บเนี่ย
พอนักลงทุนเข้าประเทศเนี่ยมันฟังปุ๊บมันก็อะที่เมืองไทยสามร้อยขึ้นเหรอไม่มา
ก็ไปอยู่เวียดนามไปอยู่ลาวไปอยู่เขมรนะฮะ
คราวนี้วิธีที่เราจะดึงเขาเนี่ยนะฮะมันก็มีเบื้องแรกก่อนเราบอกเอ้ย
ค่าน้ำมันผมไม่ได้แพงนะค่าน้ำมันคือการขนส่งยังไงฮะ
ถูกไหมมันก็จะถูกลงนั่นหนึ่งนะค่าไฟฟ้าก็ถูกลง
ค่าไฟฟ้านี่ถูกลงเยอะฮะถูกลงยี่สิบห้า
ป้ายให้ดูเลยค่ะ ตื่นเต้นดีค่ะค่ะ

ลดหน่วยละหนึ่งบาทเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตค่ะเจ้านายเก่า
ขอพักสักครู่เพราะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวต้องอธิบายต่อค่ะ
ทั้งเรื่องของน้ำมันแล้วก็มาเรื่องค่าไฟฟ้า
เพราะมันจะมีผลหมดเลยที่คุณมิ่งขวัญพูดเมื่อสักครู่นี้
ว่าเราจะไปดึงความน่าสนใจและตลาดขายน้ำมันมายังไง
อันนี้ เข้าใจถูกนะคะ ขอพักแวบเดียว เดี๋ยวกลับมาค่ะ ถูก ถูกได้ครับ อ่า
มาต่อนะคะเรื่องการลดราคาน้ำมันนะคะ
คือมันเป็นสองปีกปีกนึงเนี่ยอันนี้จะได้ผลกับพืชเกษตร
ถูกต้อง แต่อันนี้จะเสียเสียประโยชน์ทั้งในแง่ของเอกชนมอง

ซึ่งเป็นส่วนที่เป็นกำไรเขาเรียนใช้คำพูดถูกนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือรัฐจะเสียประโยชน์ ถูกครับ
เพราะว่าภาษีสรรพสามิตต้องลดลงเก็บเงินเข้ารัฐได้น้อยลง
แต่คุณมิ่งขวัญบอกว่าที่เอาเอาฝากนี้ก่อนฝากนี้ที่ไปลดได้เอกชนช่างเขาประมาณนี้นะ
แต่ของประเทศไทยก็คือว่าเพิ่มปริมาณการขายไม่ได้เล่นที่ต่อหน่วยที่แพง
แต่เพิ่มปริมาณการขาย วิธีการเพิ่มปริมาณการขายคือว่าตะเข็บชายดงชายแดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถูกต้อง
คือเปิดเหมือนนิคมอุตสาหกรรมต้องการต้องให้ต้องการใช้น้ำมันต้องการมากขึ้น
หนูช่วยผมถือมาแล้วผมได้อธิบายได้นะ
อันที่หนึ่งเนี่ยพอลดราคาน้ำมันมาลิตรละห้าถึงสิบบาท
อันนี้อันที่หนึ่งนะแน่ๆเลยคนไทยทุกคนมีความสุข
แต่ความสุขนั้นมันกลายเป็นเงินกลับมาเขาเอาไปจ่ายอย่างอื่นได้
เงินทุนเนี่ยในการมาลงทุนเนี่ยมันจะดูว่าเอ๊ะตกลงว่าค่าใช้จ่ายในการขนส่ง
ค่าแรงแพงนี่นะอ๋อแต่ค่าขนส่งมันถูก
อันนี้มันจะช่วยดึงการลงทุนเข้าประเทศ
ซึ่งมันอันนั้นไม่ได้เข้ามาทีละพันละหมื่นนะ
มันเข้ามาเป็นแสนแสนล้าน อันนี้ข้อสอง ค่ะ
อันที่สามฮะมาตรงนี้สินค้าเกษตรที่ต้องใช้แน่ๆคือ
มีอ้อยมีมันสัมปะหลังมีปาล์มซึ่งราคามันตกอยู่
มันก็จะถูกเพิ่มปริมาณการใช้อย่างมากมาย
อันสุดท้ายฮะ เราจะส่งออกน้ำมันไป ห้า ประเทศ

พม่าลาวเขมรเวียดนามและจีนยูนาน
นี่ประเทศไทยฮะสิบประเทศอาเซียน

บรูไน สิงคโปร์ มาเลเซีย

ประเทศเนี่ยมันประเทศไทยมันอยู่ตรงกลาง

เราจึงกลายเป็นผู้ควบคุมราคาน้ำมันของประเทศไทย
เพราะระยะทางการขนส่งอะไรเราได้เปรียบเขาหมด

ในแง่ของการทั้งเมื่อสักครู่นี้ที่พูดไว้ช่วงสักครู่นี้
ว่าจะทำท่อส่งนะคะอย่างหนึ่งแล้วก็เพิ่มตลาด
คำถามคือลดห้าบาทสิบบาทห้าบาทเนี่ยปีแรกทำไม่ได้ถูกไหมคะ

ผมยืนยันว่าทำต้องทำทันทีด้วยผมเห็นเขาพูดกันอยู่บ่อย
แล้วถ้าลดเลยแต่ว่าท่อยังไม่ได้สร้างตลาดยังเปิดใหม่ไม่ได้
นิคมอุตสาหกรรมยังไม่ตั้งทำไงคะ
ผมบอกแล้ว เออผมมีวิธีหาเงินตั้งเยอะไม่รู้กี่อย่าง ซึ่งตรงๆเนี่ยเตรียมมาเต็มเลย อันนี้ฝากนี้ก่อนนะ
เอาโครงการอื่นมาโปะอันนี้ถูกไหมคะ ถูกต้อง
คือลดอันนี้ทันทีแต่หาอันอื่นมาโปะก่อน
ก่อนที่จะเขียนอันนี้ออกมาเนี่ย
ผมได้ศึกษาและคุยไม่ได้ผมฝันเองนะ
ผมคุยกับผู้เชี่ยวชาญน้ำมันคุยกับ
เอาเป็นว่าผู้เชี่ยวชาญกระทรวงพลังงานก็แล้วกันนะฮะ
จริงมันลดได้ถั่วเฉลี่ยทุกแบบ
เนี่ยมันลดได้ถึงประมาณหกบาทถ้าจะลดกันจริง
โดยไม่ขาดทุนเนี่ย คุยกับใครนะคะ
ถ้าคุยกับกระทรวงคลังทำไมกระทรวงคลังไม่ทำตอนนี้ต้องรอคุณมิ่งขวัญไปทำล่ะคะ
ก็เขาคิดไม่เป็นอย่างนี้อะเอาถ้าจะให้พูดตรงๆฮะก็วิธีคิดมันไม่เหมือนกัน
อ๋ออ่างั้นมาฝั่งนี้นิดนึงจะได้มาแตะสินค้าเกษตร
เพราะว่าของพักเศรษฐกิจใหม่นี่แต่สินค้าเกษตรทุกตัวเลยนะคะ
แตะทุกตัวครับ ผมท้าด้วยอะยังไงอะผมเอาของจริงเลยนะครับอะตรงนี้ยังไง
ตรงนี้ฮะกับตรงนี้เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช่ไหม
ใช้แน่ๆเลยนะใช้อ้อยฮะซึ่งวันนี้ราคามันตกต่ำมากนะฮะ
อ้อยนี่ตกต่ำในรอบ ห้าถึงหกสิบ ปีไปถามคนทำอ้อยรู้ ค่ะ
อันที่สองฮะ มันสำปะหลัง อันนี้ก็ตกแล้วก็เตรียมเจอวิกฤตครั้งใหญ่
เพราะจีนจะไม่ซื้อ นะฮะอันที่สามปาล์มน้ำมันก็บอกแล้วผมทำเจ็ดบาทกว่า
วันนี้สองบาทสองบาทยี่สิบ คุณจอมขวัญว่าทั้งหมดเนี่ยอันนี้ใช้ปาล์มน้ำมันนะ
อยมันสำปะหลังก็จบนะฮะนี่จบแล้วฮะราคาสินค้าเกษตรก็ดี
ผมเรียนจับประเด็นนะราคาสินค้าเกษตรสามตัวดีแน่นอน
คนไทยมีกำลังซื้อฮะเท่ากับเงินเนี่ยตรงเงินจะอยู่กระเป๋าใครก็ได้
เงินก็อยู่ในกระเป๋าเขาแล้วเขาก็ไปซื้อไงครับ เอาจบไปเนาะ
กำลังจะบอกว่าสินค้าเกษตรเอางี้ขออนุญาตยกตัวอย่างสักพักหนึ่งนะคะ
ทำให้มีโครงสร้างราคาแบ่งสัดส่วนกันชัดเจน
ไม่ต้องมารอหาตลาดเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับ ผมก็ไม่รอจริงๆผมทำโดยไม่ต้องรอก็ได้
แต่ผมกำลังจะบอกความรุ่งเรืองของประเทศไทยมันจะเกิดได้อย่างนี้ฮะ
อย่าแย่งกันไปแย่งกันมาเลยแย่งสคริปต์กันเอง
คราวนี้ ข้าวมันยางปาล์มอ้อยข้าวโพด
ผมพูดเรื่องข้าวแค่สิบห้าวิ ค่ะ
เรื่องข้าวผมทำมาแล้วฮะราคาสูงสุดในประวัติศาสตร์

ก็ผมทำกิโลละสิบหกบาทข้าวเปลือกเจ้าฮะ
ไม่ตัดค่าความชื้นฮะรับเงินสดทันที
ไม่ต้องรอใบประทวนไม่ใช้เงินของประเทศ
เอาหนูจบจบหรือยังจบฮะ
อันนี้จบแล้วเรื่องข้าวเอาวันนี้ผมทำมาแล้วอะฮะ
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราเหลือเวลาค่อนข้างกระชับ

บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยช่วงหน้าคุยเรื่องอะไรคะ
ผมพูดเรื่องไฟฟ้าให้ฟังหน่อยดีไหม
ไฟฟ้า เออไฟฟ้าเพราะมันดึงฮะแล้วอันที่สองก็ถ้าอยากจะฟังอะ

คุณผู้ชมคะกลับมาค่ะเมื่อสักครู่นี้ค้างค่ะค่ะขอเรื่องค่าไฟอีกหน่อยนึงค่ะตัวเลขดีค่ะ ตัวเลขน่าสนใจนะ
คนเสียค่าไฟเนี่ย
สาม บาทสองบาทห้าสิบ สามบาทห้าสิบ สี่บาท
สมมุติเราถั่วเฉลี่ยสามบาทห้าสิบก็แล้วกันนะฮะ

เพราะฉะนั้นเราจึงบอกลดค่าไฟ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์

อันนี้นะศูนย์บาทจริงๆ
ทำไมถึงอย่างนั้นเพราะว่าโรงงานเวลาผลิตไฟเนี่ย
กฟผจะซื้ออยู่ประมาณ หกสิบ-เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่เหลือไม่ซื้อเขามีกำลังการผลิต
ในประเทศเนี่ยนะทุกโรงที่ได้สัมปทานของรัฐไปเนี่ยคุณผลิตไฟมา
ผมขอซื้อส่วนที่เกินเนี่ยจากยูนิตละสองบาทห้าสิบเนี่ยนะ

หนึ่งนะมันก็ไฟมันก็ถูกลงสิไฟที่มาผสมอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าเขาผลิตไฟได้เยอะเลยแล้วเขาก็ขายประเทศไทยเป็นหลัก
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขากะจะใช้ในประเทศปรากฏว่าอุตสาหกรรมมันไม่โตฮะ
ลาวก็หันลีหันขวางจะขายขายบอกมาขายนี่บาทห้าสิบ
หนูลองนั่งนึกดูนะเราซื้อปกติเราซื้อสองบาทห้าสิบ
แต่นี่ได้บาทห้าสิบในประเทศบาทห้าสิบจากลาวพอมาผสม
นี่คือที่มาของลดค่าไฟจากหน่วยละที่คุณใช้อยู่เนี่ยบาทหนึ่ง
ซึ่งมันสูงนะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
อันนี้ผมชมหนูนิดนะ หนูไปค้นเอกสารอะไรอย่างเงี้ยมา อ่า
ผมขออนุญาตยืมนะ นี่ ไง ถูกที่สุด ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ของจริงครับ ค่ะ
ขอชุดตัวเลขสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวพูดได้ไม่ครบ

อันนี้คนอยากดูฮะใบ้หวยเหรอฮะอายุหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
สังคมเราเข้าสู่ผู้สูงอายุใช่ไหมสามพัน สี่พัน ห้าพัน บาทต่อเดือน
อันนี้เรียกเบี้ยผู้สูงอายุถูกป่ะคะ
เบี้ยผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุซึ่งเอาตรงๆแล้วไม่อยากใช้ว่าคนจนนะ อ่า
คราวนี้มันก็จะมีอย่างนี้ ถามว่าอันนี้มันมาจากไหนยังไงวิธีคิดนะ
ปรากฏเราไปเช็คดูเนี่ยกระทรวงนี้สามร้อยบาทกระทรวงนี้สามร้อยบาทกระทรวงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
มันจ่ายกระจาย อันนี้ผมไม่ได้ว่าข้าราชการนะข้าราชการดีก็เยอะ
แต่ก็มีข้าราชการบางคนฮะมันเกิดการเรื่องโกงเงินคนจนได้ข่าวอยู่ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราแก้ปัญหาเลยเรารวบทั้งหมดมาเป็นก้อนเดียว
คือบริหารจัดการ คือขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ
รวบมาไว้ตรงกลางที่เดียวไม่ใช่กระทรวงจ่ายกระจัดกระจาย
ทีนี้ขอสุดท้ายจริงเวลาหมดแล้วนะคะคุณมิ่งขวัญแต่ขอสุดท้าย
ดิฉันเข้าใจถูกไหมที่คุณมิ่งขวัญบอกมาไม่ว่าจะลดละลดค่าไฟ ลดน้ำมัน
หรือว่ามีเบี้ยขนาดนี้เนี่ย
คือจะบอกว่าประเทศไม่ได้เสียอะไรเพราะในอีกขาหนึ่งจะหาเงินเข้าประเทศด้วย

แต่ทีนี้ขอตั้งคำถามไว้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยววันศุกร์เรามาเจอกันเวทีดีเบตถูกไหมคะ
ปีที่ผ่านมาหรือรัฐบาลก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นเขาปรับเขาทำหมดแล้ว
ผมก็ทำอย่างนี้ สามร้อยห้าสิบล้าน
แล้วมันกลายเป็น ห้าหมื่นห้าพัน ล้านได้ไง เอาคำถาม

เดี๋ยววันศุกร์นะคะมีเวทีดีเบตคุณมิ่งขวัญมาด้วย